คุณคะขับรถนี่เช็ครถกันหน่อยนะ

จะบอกว่าล้อมันจะหลุดแบบไม่รู้ตัว
แล้วรถคันนี้ที่ล้อหลุดค่ะพี่
รถบรรทุกพ่วงหลุดไปไหนไม่หลุด

แล้วไปชนเข้ากับลูกสาวเจ้าของร้านค่ะ
โอ้ยคุณที่ที่ฉันเล่าอะมันเกิดเหตุไปแล้ว
แล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสาวเจ้าของร้านลาบ

แล้วเธอเนี่ยโดนไอ้ล้อรถบรรทุกพ่วงอะ

คุณคิดดูนะคุณนึกถึงความแรงของรถ

ล้อที่ใหญ่แล้วไม่ใช่ล้อธรรมดา
เนี่ยคุณเอาง่ายนะกระแทกใส่เก้าอี้

คนจะเหลืออะไรอะสลบนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลกันไหลเลยค่ะ
เพราะเธอเนี่ยนางสาวอรุณีอายุสามสิบสองปี
สลบไปเลยหมดสติแน่นหน้าอก
อย่างที่บอกเนี่ยคือโดนล้อเมื่อกี้ใหญ่กระแทกเข้าไป

ก็นั่งประคองลูกเอาไว้ด้วยความตื่นตกใจ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดเย็นเมื่อวานนี้เอง
อันนี้เป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะคุณ

ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ตอนนั้นในร้านมีลูกค้าอยู่โต๊ะหนึ่ง

ส่วนเนี่ยฉันกับลูกสาวนั่งอยู่อีกโต๊ะนึง

ล้อมาจากไหนพุ่งมาในร้าน
ยังไม่ได้ชนลูกเต็มที่ฉันเดานะคุณ
ว่านี่เลยอาจจะเป็นเหตุที่เธอเนี่ยยังรอดปลอดภัยเพราะตอนที่ล้อมันพุ่งเข้ามา
มันชนถังน้ำแข็งก่อนหนึ่ง หลังจากนั้นมันกระเด้ง
ทีนี้มันก็เท่ากับว่ามันจะผ่อนความแรงลงใช่ไหมมันเด้งขึ้นไปบนโต๊ะ
แล้วกระเด้งอีกรอบนึงไปอัดหลังลูกสาวของเธอค่ะจนสุดท้ายล้มลงไปนอนหมดสติ
ทีนี้ลูกค้าในร้านที่นั่งกินลาบอยู่เขาก็รีบขับรถตามรถพ่วงไปเลย
คนขับรถบรรทุกพ่วงค่ะนายสุนทรคชชาญค่ะ
อายุห้าสิบปีตกใจเฮ้ยล้อหลุดเหรอไม่รู้เลย
ลงมาดูปรากฏคุณคะ คุณปุ้ย ไม่ได้หลุดล้อเดียวค่ะ และอีกล้อคุณอยากรู้ไหมไปไหน ฮะ จ๋า เอา ไปไหนคะไปไหนอะ

คือกลายเป็นหลุดสองล้อล้อหายไปสองล้อ

คือเนี่ยแล้วคุณรู้ไหมว่าไม่รู้ใครไปเกิดเหตุ

ถ้าไม่โดนคนก็โชคดีไปอะ
แต่ว่าอีกล้อนึงมันโดนคนไปแล้วไง

ให้ประกันชดใช้ก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอก
เรื่องคดีตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำผู้บาดเจ็บก่อน
เดี๋ยวต้องมีการสรุปแต่ยังไงแบบนี้มันผิดแน่

เออนั่นสิค่ะคือคือสัปดาห์ก่อนเนี่ยไอ้ลักษณะล้อรถหลุดแล้วก็กระเด็นไป

คุณขวัญก๊อฟข้างหน้ากระบะเนี่ยยู่เลยนะยับแบบชนิดที่ว่าแบบคือแบบเละอะ
ก็ถึงบอกนี่คน แต่เนี่ยถึงบอกว่าแล้วที่เขาปลอดภัยอะ นี่คน
ดิฉันเดาว่าเป็นเพราะล้อมันมาใช่ไหมมันมีถังน้ำแข็งหน้าร้าน
น้ำแข็งหนึ่งอ่ามันก็เหมือนกับความมันผ่อนความแรง
เสร็จแล้วมันกระเด้งไปโดนโต๊ะอีกรอบนึง
แล้วไปโดนหลังของเธอ แต่ถ้าเกิดโดนหลังก่อนเป็นจุดแรกนี่
โอ้โห นะครับ ดิฉันว่าเจ็บหนัก ค่ะ น่าจะหนักน่าจะหนัก